อีกหนึ่งเหตุสะเทือนขวัญนะคะนี้เกิดขึ้นที่พิศนุโลก
เรื่องของคุณยายวัยเจ็ดสิบสี่ปีเจ้าของร้านเสริมสวยที่ถูกฆ่าปาดคอค่ะ
ตำรวจนะคะล่าสุดคุมตัวสาววัยยี่สิบหกปีที่เป็นผู้ก่อเหตุ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเธออ้างแบบนี้นะคะ
บอกว่าไปทำผมแล้วไม่สวยไม่ได้ดั่งใจ
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าหลักฐานต่างชี้ไปในทางชิงทรัพย์นะคะ
ขณะเดียวกันค่ะตอนที่นำตัวไปทำแผนเนี่ย
ชาวบ้านตะโกนด่าทอจนเกือบจะถูกรุมประชาธรรม
หลานชายเนี่ยทนไม่ไหวนะคะตะโกนถามว่าฆ่าย่าทำไม
จะกระโจนเข้าใส่ผู้ต้องหาด้วยติดตามประเด็นนี้กันต่อจากรายงานเลยค่ะ
ได้ แอนหมา
หลานชายของนางบัญญัติกันทองอายุเจ็ดสิบสี่ปี
ตะโกนด่าทอผู้ต้องหาวัยเพียง ยี่สิบหก ปี

ขณะตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่ร้านเสริมสวยกลางเมืองพิศนุโลก

หลานคนตายยังพยายามฝ่าแนวกั้นของตำรวจ

แต่ตำรวจพยายามห้ามล็อกตัวไว้

ก่อนที่ครอบครัวจะพาตัวกลับไปสงบสติอารมณ์
โดยคนร้ายคือนางสาวอารยาโซอ้น

ได้สารภาพว่าก่อเหตุฆ่าปาดคอนางบัญญัติจริง
ขณะทำแผนชาวบ้านบางคนถึงกับทนไม่ไหว
ตะโกนด่าทอด้วยความโกรธแค้นเช่นกัน

เป็นที่รู้จักของคนในอำเภอเมืองพิศนุโลก

อยากให้รับโทษให้ถึงที่สุด

ฆ่าคนแก่ตายเกินเหตุเจ็ดสิบสี่
ตบทีเดียวก็สลบแล้ว

จับมัดแขนมัดขาก็รู้เรื่องแล้ว

ถูกต้องไม่ต้องทำศพไง
ขังไว้มันไว้เน่าอย่างนั้นแหละ

ด่ากลับมาว่า เหรอ
ว่าได้ยินเสียงบนรถ
เออใจหมาเลย

ขณะที่ลูกชายคนรองของนางบัญญัติ

เพื่อนสนิทต้องเข้ามาปลอบใจ

ด้านพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิ
เปิดเผยว่าจากคำสารภาพของผู้ต้องหา
ยังคงกล่าวอ้างว่าไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์
ตั้งแต่แรกแต่เป็นการบันดาลโทษะ
โดยช่วงเกิดเหตุเวลาเก้านาฬิกาถึงสิบนาฬิกา
เข้ามาทำผมภายในร้านช่อทิพย์ของนางบัญญัติ

ผู้ต้องหาอ้างว่ารู้สึกไม่พอใจกับทรงผม
จนเกิดบันดาลโทษะทำร้ายร่างกายนางบัญญัติ
แล้วเดินไปหยิบมีดปลายแหลมในครัวหลังร้าน
ติดกับห้องน้ำแล้วปาดคอนางบัญญัติ
จากนั้นย้ายศพไปไว้ภายในห้องน้ำ
ลักษณะศีรษะพาดอยู่กับขอบประตูห้องน้ำ
หลังลงมือฆ่าผู้ต้องหายังใจเย็น
เดินไปล้างมีดที่ใช้ก่อเหตุและวางไว้ที่เดิม
ก่อนปลดเอาสร้อยคอสร้อยข้อมือและแหวนทองของผู้ตายไปด้วย จากนั้นขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปโดยนำทรัพย์สินที่หยิบมาโยนทิ้งข้างทาง แม้ผู้ต้องหาอ้างว่าแค่บันดาลโทสะไม่ได้ประสงค์

แต่ตำรวจมีพยานหลักฐานเชื่อมโยง
บ่งชี้ว่าประสงค์ต่อทรัพย์ชัดเจน
เพราะทรัพย์สินของผู้ตายที่หายไป

อยู่ระหว่างเร่งค้นหาทรัพย์สิน
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหานางสาวอรยา

ตรวจสอบพบเคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
โดยพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาล

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน